ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของร้อยตรีนายหนึ่งค่ะ
เขาไปทำศัลยกรรมไปทำตา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เสียเงินไป หมื่นห้าพัน
ทำออกมาแล้วผิดพลาดก็เลยไปแก้

แต่ไม่ได้ทำแค่ตาอย่างเดียวเขาเหมือนกับเป็นแพ็คเกจอะค่ะ

เขาก็เลยนำหลักฐานไปร้องสคบอยากจะให้โรงพยาบาล
ที่ทำศัลยกรรมให้เขาจ่ายเงินค่าชดเชยให้
แต่โรงพยาบาลบอกว่าจ่ายคืนให้ได้
แต่คืนเฉพาะค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นไม่จ่ายเงินเยียวยา
ร้อยตรีเจริญรุธกษิวุฒิซึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะ

เขายื่นหนังสือร้องเรียนกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
กรณีทำตาสองชั้นที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งแถวบางพลัด
แล้วก็เกิดความผิดพลาดเป็นแผลเป็น

ไปทำตาสองชั้นที่โรงพยาบาลนี้

ก็เลยไปแก้ไขใหม่กับทีมแพทย์
ทีมใหม่แต่โรงพยาบาลเดิมจ่ายเงินไป เจ็ดหมื่น

แต่พอไปทำแล้วปรากฏว่าอ้าวหนังตามันยังผิดรูปอยู่
ก็เลยติดต่อไปทางโรงพยาบาลขอแก้ไขอีก
ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ในเดือนกันยายนปี สองพันห้า
แต่ยิ่งแก้ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมค่ะ
มีแผลที่บริเวณเหนือดวงตามากขึ้น
เขาก็เลยบอกว่าไม่ทำละไปแจ้งโรงพยาบาล
ขอให้รับผิดจ่ายค่าเยียวยาให้หน่อย
แต่โรงพยาบาลบอกว่าจ่ายเงินให้ได้
จ่ายค่าเยียวยาได้ไหมจ่ายคืนแค่ค่ารักษาพยาบาล
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก

ก็เลยไปร้องเรียนกับสคบนะคะ
เพื่อให้ทางโรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้

ยิ่งรักษายิ่งแย่ลงตลอดเลยครับแล้วเริ่มมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมา

แทรกซ้อนก็คือเกิดพังผืดที่ชั้นตาครับ
แล้วก็มีการแก้ไขผ่าตัดชั้นตาใหม่
ซึ่งชั้นตาเก่าก็จะเป็นรอยแผลเป็นครับ
ผลที่ตามมาคือแย่ลงขึ้นเรื่อยทุกครั้ง
แล้วก็คือมันเกิดอาการแทรกซ้อนคือเกิดเป็นพังผืด
ซึ่งไอ้พังผืดนี้แก้ครั้งที่สองครั้งที่สามไม่จบครับ
แล้วก็มีรอยแผลเป็นที่ตาเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้มาดูในมุมของทางโรงพยาบาลกันบ้างนะคะ
โรงพยาบาลชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าผู้เสียหายเข้ารับการศัลยกรรมแก้ไขหนังตาด้านบน

หมอก็เลยบอกว่างั้นแก้ให้ไม่คิดเงินด้วยนะคะ
แล้วก็นัดตรวจซ้ำแบบต่อเนื่อง
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่นัดมาตรวจเหมือนกัน
แต่หลังจากแก้ให้แล้วผู้เสียหายก็ไม่พอใจสักที
ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบานบางพลัด
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและพยาบาลก็ไปพบตำรวจ

ผู้เสียหายแจ้งว่ามีความประสงค์จะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่น

เดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ไปรักษาตามบินที่เรียกเก็บ
จากนั้นทางโรงพยาบาลก็จะส่งเรื่อง
ให้คณะกรรมการบริหารเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ